คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ

แถวประชาอุทิศซอยสี่สิบห้าที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
เป็นพื้นที่ของตำรวจสนราชบุรณะ
คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีนักเรียนช่างกลอายุสิบเก้าปี
ถูกยิงอยู่ภายในห้องเช่าแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตคือถูกยิงเข้าที่ศีรษะเลย
แล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ย
ตอนแรกนะบอกว่าผู้ตายพกปืนปากกามา
แล้วก็กำลังเอื้อมเอาปืนปากกาไปวางเอาไว้บนวงกบหน้าต่างอยู่หลังห้อง
จังหวะที่เอื้อมมือเอาปืนไปวาง
พลาดทำปืนหลุดมือ
ปืนตกลงมาที่พื้นแล้วกระสุนลั่นใส่ขมับตัวเองเสียชีวิต

แต่ตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำให้การของเพื่อน
แล้วแต่ละคนให้การแบบมันไม่สอดคล้องกัน

ทุกคนที่อยู่ในห้องตอนเกิดเหตุเนี่ยแยกสอบ
เหตุการณ์ก็คือเจ้าของห้องเป็นคนยิงค่ะ อ่าแต่ที่แรกบอกปืนตก
พอตกแล้วกระสุนลั่นมันเข้าหัว โอ้โห เข้าขมับเลยอย่างเงี้ย
นะคะตำรวจสนราชบุรณะค่ะได้รับแจ้งนะคะ
ก็เลยไปที่ห้องเช่าแห่งนี้นะคะพบร่างนายเกียรติศักดิ์อายุสิบเก้าปี
หรือในต้นนักเรียนปวชภาคค่ำของสถาบันแห่งหนึ่งนะคะ
จมกองเลือดอยู่หายใจรวยรินถูกปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าที่ขมับขวากระสุนฝังในกู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจ
ตอนแรกสัญญาณชีพดีขึ้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตำรวจก็เลยสอบสวนเจ้าของห้องเช่านะคะชื่อว่านายพัชรพลอายุยี่สิบปี
เป็นเพื่อนรุ่นพี่อยู่สถาบันเดียวกัน นายพัชรพลบอกว่า
ผู้ตายหยิบปืนออกมาเอาไปวางบนวงกบปืนร่วงกระสุนแบบลั่นขึ้นมาเอง
ขมับเลยอย่างนี้ตำรวจบอกตำรวจไม่เชื่อ
ก็เลยควบคุมตัวนายพัชรพลเจ้าของห้องรวมถึงเพื่อนเพื่อนอีกสามคน
ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะแยกสอบปากคำแต่ละคนให้ข้อมูลมันต่างกันอะ
มันมีพิรุษอย่างชัดเจนเลยนะคะตำรวจบอกตำรวจก็เลยเรียกตัวเจ้าของห้องเช่าวันนี้
นายพัชรพลมาสอบสวนเรื่อยคือถามย้ำถามย้ำจนสุดท้าย
พัชรพลโกหกไม่ไหวแล้วสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงเอง
แต่ไม่ยอมบอกว่ายิงเพราะอะไรบอกว่าเป็นคนก่อเหตุเป็นคนยิงจริง
แต่สาเหตุยังไม่ขอพูดตอนนี้อืมเราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเบื้องต้นก็ไปที่วัดพุทธบูชาค่ะ
เพราะว่าทางครอบครัวได้ติดต่อรับศพในต้นจากโรงพยาบาลสิริราช
นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของในต้น
เมื่อวานนี้ก็อยู่ในห้องที่เกิดเหตุด้วยนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ในต้นผู้ตายเนี่ยไปหานายพัชรพลสมถะอายุยี่สิบปี
เป็นรุ่นพี่เป็นหัวโจกอยู่สถาบันเดียวกันนี่แหละที่ห้องพักเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ในซอยประชาอุทิศสี่สิบห้าแล้วในห้องนะคะถ้ารวมผู้ตายด้วยนะ
มีห้าคนครับผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งตัวผู้ตายเนี่ย
ก็มาหานายพัชรพลที่ห้องเนี้ยเป็นประจำผู้ตายมีปืนปากกาค่ะ
กปืนปากกามาด้วยก็เอาออกมาขัดทำความสะอาด
ระหว่างที่กำลังขัดปืนอยู่เพื่อนในกลุ่มเห็นว่ามันมีกระสุน
ค้างอยู่นัดหนึ่งจุดสามแปดอยู่ในกระบอกนัดหนึ่ง
เพื่อนก็เตือนบอกระวังนะเอาปืนมาขัดเนี่ยมันมีกระสุนอยู่
แต่ผู้ตายบอกไม่เป็นไร ผู้ตายก็เอาปืนมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ
แล้วก็ไปเก็บไว้บนที่นอนของนายพัชรพลเจ้าของห้อง
เอาหมอนมาปิด จังหวะนั้นแหละ นายพัชรพลเดินไปหยิบปืน
ซ่อนเอาไว้ใต้หมอนแล้วก็พูดกับผู้ตายว่า
มึงเอาไงวะต้นมึงเก๋าเหรอ เนี่ยค่ะ พอสิ้นประโยคปุ๊บ อืม
นายพัชรพลเอาปืนไปจ่อหัวยิงใส่ในต้นทันทีอะ
แล้วผู้ตายก็ไปเอาปืนไปวางไว้ข้างเตียง แล้วทีนี้เหมือนผู้ก่อเหตุนะครับ
เหมือนจะแห่เล่นนะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องกันไงครับ
เหมือนจะแห่เล่นก็ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าหยิบปืนมาตอนไหนอะ
เห็นอีกทีคือว่าหันไปตอนเขายิงใช่หยิบขึ้นมาเจาะแล้วกดยิงเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าใส่ลูกไว้แล้วนะครับ
มีแฟนสาวของในต้นผู้ตายนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าปืนปากกาที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นของในต้นนั้น
ทางแฟนสาวยืนยันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปืนดังกล่าวนั้นเป็นของในต้นหรือไม่
เพราะทุกครั้งที่ในต้นมาที่บ้านมาอยู่กับลูกชายวัยเจ็ดเดือน
เขามีลูกแล้วนะลูกชายวัยเจ็ดเดือนนะ
ต้นไม่เคยพกปืนไม่เคยบอกใครว่ามีปืนพกติดตัวเอาไว้เลยนะครับ
ส่วนปมของเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาทะเลาะวิวาส
เพราะทั้งในต้นผู้ก่อเหตุกับรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันมากกับผู้ก่อเหตุนะครับ

ทั้งคู่จะไปเรียนกลับบ้านพร้อมกันแทบจะทุกวัน
ตอนนี้ทางครอบครัวอยากให้คนก่อเหตุ
สารภาพออกมาว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่ หนูโทรไปนิวน่าจะอยู่
แต่หนูก็ยังไม่ไม่ปักใจเชื่อแต่ว่าตำรวจเขาไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าการการจากบาดแผลที่เจาะยิงมันยิงระยะใกล้คือถ้าปืนปากกาปกติอะค่ะถ้ายิงระยะไกลมันจะ
ก็เลยทำให้กระสุนนะคะโดนแกนสมองน้อง

แล้วก็พยายามถามข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านหลายคนบอกว่ารู้จักกับนายพัชรพล
เพราะว่านายพัชรพลนั้นอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด
แต่ก็ไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลอะไรมากนักนะครับ
มีข้อมูลว่าที่ผ่านมานายพัชรพล
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นห้าถึงเจ็ดคนวนเวียนมาหาที่ห้อง
มานั่งดื่มสุราเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็เริ่มรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงค่ำไปถึงกลางดึก
บางทีก็กินเหล้ากันถึงเช้าก็มี
วัยรุ่นกลุ่มนี้ส่งเสียงดังเป็นประจำ
ชาวบ้านหลายคนทนพฤติกรรมไม่ไหว
ถึงขั้นต้องโทรแจ้งตำรวจก็มีนะ
ส่วนลักษณะนิสัยของนายพัชรพลนะครับ
หากอยู่ในช่วงเวลากลางวันก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นในชุมชนธรรมดาธรรมดา
แต่ชาวบ้านบอกว่าพอดื่มเหล้าเมื่อไหร่เพื่อนมาเมื่อไหร่
เปลี่ยนเป็นคนอารมณ์รุนแรงขวานผ่าซากฉุนเฉียวโมโหร้าย
นี่คือนายพัชรพลนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะบอกว่า
ทีแจ้งข้อหากับนายพัชรพลข้อหาพยายามฆ่า
เพราะว่าตอนแรกในต้นยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่พอในต้นเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องแจ้งข้อหาใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
เพราะว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างเรียบตัวเพื่อนของในต้น
และเพื่อนของนายพัชรพลที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่รู้ว่าล้อเล่นหรือตั้งใจรู้ไหมว่ามีกระสุนอยู่หรืออะไรแบบนี้